สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
อยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยครับตอนที่แล้วเนี่ย
ผมไปร่อนทองมาใช่ไหมครับส่วนตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปศูนย์การเรียนรู้ร่อนทองที่บ้านลุงเล็กนะฮะ
ไปดูว่าเอ๊ะพอได้ทองมาแล้วเนี่ยเอ๊ะเขาขายกันยังไง
ระหว่างทองผงทองก้อนราคามันจะเท่าไหนมันจะแพงสักเท่าไหร่
เดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูนะฮะตอนนี้กำลังนั่งรถไปอยู่นะฮะ
สวัสดีลุงเล็กนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ ร่อนทอง
อันนี้คือเป็นศูนย์ที่เขารับซื้อทองเหรอครับลุงเล็ก
ก็รับก็ก็รับก็เพราะมันคนที่เขาร่อนที่เขาไม่เคยรู้จักว่าร้านทองไปขายที่ไหน

นี่อยากให้ลุงเล็กเล่าถึงประวัติทองที่บางสะพานหน่อยครับ
ว่าทำไมเอ๊ะทำไมต้องทองบางสะพานแล้วทองบางสะพานเนี่ยมีดีอะไรบ้าง
ทองนี่เป็นทองรับประคุณ ใครได้มีเก็บไว้ครอบครองก็จะ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็จะมั่งมีสีสุข
ทีนี้พูดถึงเรื่องทองนพคุณหน่อยความศักดิ์สิทธิ์เป็นยังไงบ้างฮะลุง
มันพูดว่าความศักดิ์สิทธิ์นี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นลุงนี่ลุงเชื่อมั่น

ได้แต่ว่าคนที่นี่เขาอาจจะแบบ

ลุงลองทดสอบให้ผมดูหน่อยฮะ

ว่าทองแต่ละขนาดราคาเท่าไหร่บ้าง
แล้วมีชื่อเรียกกับการนับจำนวนทองว่าอะไรบ้าง
ทองที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้

เล็กสุดก็จะเห็นจะเป็นผงแบบนี้ครับ
แต่ว่าพอมารวมกันก็มีราคาอยู่นะครับ
นี่ครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบเกล็ดเล็กมากเลยนะครับ
จนเข้าไปในซอกเล็บได้เลย

ไซส์นี้ครับจะเรียกว่าหนึ่งหุ่น
มีขนาดเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวเลยนะครับ
ทองหนึ่งขุนเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
หรือถ้าเป็นรูปร่างที่หายาก

ทองหนึ่งบาทจะเท่ากับ สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัมครับ
แล้วก็จะมีหน่วยในการเรียกทองของที่นี่ครับ
ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
ลุงแกบอกว่าทองหนึ่งร้อยหุ่นเท่ากับแปดหรี
หรือสี่สิบหุนเท่ากับหนึ่งบาท
ทองที่นี่ถ้ารูปร่างปกติทั่วไป
ก็จะตกอยู่ที่บาทละเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นบาทเลยล่ะครับ
ราคาดีจริงเลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับมาดูเม็ดใหญ่ๆแบบนี้บ้าง

หนักสองบาทห้าสิบครับคุณผู้ชมครับ
บาทหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้มันตก แปด
หมื่น มีพระสองสาย
เจ็ดเห็นลุงบอกเคยเจอเจ็ดบาทด้วย
บาทนี้ก็มีเพื่อนบ้านหลานๆมาขายให้
ตอนนั้นคือลุงขายไปเท่าไหร่ฮะเจ็ด บาท สอง
คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ แล้ว มันครับมันถูกเมื่อก่อน
เมื่อก่อน ยี่สิบ ปีลุงขาย เจ็ด บาท สองแสน

หกโอ้โหได้รถได้รถเก๋งคันนึงเลยอะ
ใครที่สนใจทองบางสะพาน
ไม่ว่าจะอยากไปร่อนทองเผื่อจะโชคดี
หรืออยากมีทองมาสะพานไว้ติดตัว
ก็ไปหาลุงเล็กกันได้เลยนะครับ
บ้านลุงเล็กเนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง